ที่อยากจะบอกต่อไปก็คือที่นี่คุณผู้ชม
ไม่ลืมแน่นอนเพราะว่าคนเขาแห่ไปกันเยอะมาก
เนื่องจากว่าเขาเพิ่งให้โชคให้ลาบ
แล้วมีคนถูกรางวัลติดต่อกันมาแล้วถึงสามงวดนะคะ

พาไปไหว้เจ้าแม่ตะเคียนหน่อย
เจ้าแม่ตะเคียนต้นนี้ชื่อว่าเจ้าแม่รูตัน

ใช่ไม่เคยได้เห็นไม่ค่อยได้พาคุณผู้ชมไปเท่าไหร่
ไปดูเลยบรรยากาศของภาพต้นตะเคียน
หรือที่ชาวบ้านเขาเรียกกันว่าตะเคียนเจ้าแม่รูตัน
ตั้งอยู่ที่วัดดอนขวางหมู่สี่ตำบลหนองนมวัวจังหวัดนครสวรรค์
ตะเคียนต้นนี้นะเป็นตะเคียนศักดิ์สิทธิ์ที่มีอายุเก่าแก่ประมาณร้อยห้าสิบปี
ใหญ่สี่คนโอบยาวแปดเมตร
ชาวบ้านเขาเล่าให้ฟังก่อนหน้านี้นะคะมีคนมากราบไหว้ขอโชคขอลาบ
แล้วก็ได้โชคได้ลาบติดต่อกันไปสามงวด
ถึงขั้นบางรายเขาบอกได้ลาบก้อนใหญ่ก้อนโตกันเลย
กลายเป็นเศรษฐีกันไปแล้วก็มีทำให้เนี่ยแหละค่ะ
ชื่อเสียงของเจ้าแม่รูตันนั้นก็ดังกระช่อนกันไป
ทำให้บรรดาผู้เสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเนี่ยเขาก็แห่กันมาขอพรกับเจ้าแม่กันเพียบ
โดยเฉพาะสิ้นเดือนแบบนี้บางคนก็เอาแป้งมาโรยกันด้วยนะคะ
ขอเลขเด็ดตามความเชื่อหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายเก็บไว้
บางคนถึงขั้นแม่มองไม่ค่อยชัดตาเปล่าเอาโทรศัพท์ซูมขยายกันเข้าไปก็มี ค่ะ
แว่วมาว่าเสี้ยนตำมือเขามีล้อเล่นเห็นถูแรงไง
แววมาว่าบางคนเนี่ยเขาได้เลขกลับไปเพียบ
เอาจริงอย่าได้เพียบสิขอแบบตรง น้อยแต่ตรงได้ไหม ชัด
บางคนเขาบอกว่าเห็นเป็นอะไรนะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ครบแล้วค่ะคุณ
เยอะจริง ถ้าได้ครบขนาดนั้นแล้วก็ ไม่ต้องไปถึงที่ก็ได้
เท่านั้นยังไม่พอโรยแป้งถูขอจากเจ้าแม่ตะเคียนกันไปแล้ว
เอาล่ะนี่จุดนี้ไปต่อเลยอ่างน้ำมนต์เจ้าแม่ตะเคียน
มุมนี้โอ้โหคนแน่นเลยสอดไปได้แต่มือกับโทรศัพท์เท่านั้นนะคะ
นี่ค่ะ ดิฉันก็พยายามที่จะให้นักข่าวเราเนี่ยนะถ่ายภาพมาให้คุณผู้ชมดู
แต่ว่ามันได้เท่านี้จริงคนเยอะนะ
ภาพมันก็จะเอียงต้องแบบตะแคงต้องแบบว่าค่อยดูดีนะ
แต่ที่แน่คนที่ยิ้มออกพ่อค้าแม่ค้าแผงลอตเตอรี่หน้าวัดนี่แหละ
ขายดิบขายดีแน่นอนเลยนะคะนำมาฝากคุณผู้ชมสิ้นเดือนเรียกน้ำย่อยแล้วกัน
แต่ว่าก็บอกคุณผู้ชมว่าก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลเห็นว่าที่นี่เขาดังเขาศักดิ์สิทธิ
ก็เลยนำมาบอกมาเล่าสู่กันฟังเท่านั้น